หลังจากเธอแน่ใจแล้วว่าลูกชายกับสมาชิกในทีมทั้ง สิบสาม คนอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จากรถจักรยานของเด็กที่จอดอยู่บริเวณทางเข้าถ้ำ
โดยนายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายในวนอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ประสานขอกำลังสนับสนุนจากหน่วยซิลพร้อมอุปกรณ์เข้าค้นหาเด็กๆหลังประเมินแล้วว่า
ภายในถ้ำหลวงเป็นเส้นทางฮาลือโหด ไม่เพียงกำลังพลจากหน่วยซิล
ยังรวมไปถึงกำลังพลและอุปกรณ์จากทุกเหล่าทัพที่ตบเท้าเข้าร่วมภารกิจสำคัญนี้กับพลเรือน
และอีกหนึ่งผู้ให้การช่วยเหลือที่ไม่เอ่ยถึงไม่ได้ นั่นคือชาวนาในละแวกถ้ำหลวงสี่ตำบล
ที่ยินดีรับปริมาณน้ำมหาศาลเข้าในที่นาของพวกเขาโดยไม่เรียกร้องสิ่งใดตอบแทน
นอกจากนั้นสถานที่แห่งนี้ยังได้กลายเป็นแหล่งรวมนักดำน้ำที่มีฝีมือกว่า เก้าสิบ ชีวิต
มิถุนายน หน่วยซิลเดินเท้าเข้าไปในถ้ำได้ลึกมากขึ้น จนเดินมาถึงโถงสาม
ก่อนใช้สถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติการ มีการปรับแผนในการค้นหา
รวมถึงเป็นการค้นหาควบคู่กับการติดตั้งเบสไลน์เพื่อใช้นำทาง
กระทั่ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีของวันที่สองกรกฎาคมการค้นหาประสบผลสำเร็จ
เมื่อสองนักดำน้ำชาวอังกฤษได้พบหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิตโดยบังเอิญ
ทักทายได้เริ่มต้นขึ้นด้วยความตื่นเต้นดีใจของทั้งสองฝ่าย

นายนรงศักดิ์ได้แถลงยืนยันว่า

ท่ามกลางความดีใจของทุกคนโดยเฉพาะครอบครัว
นะครับ และเมื่อสักครู่เข้าไปที่ หาดพัทยาได้นะครับ ปรากฏว่าหาดพัทยาโดนน้ำท่วม ก็เลยลึกเข้าไปอีกประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร เป็นที่สูงอีกจุดหนึ่ง เราพบน้องทั้ง สิบสาม คนปลอดภัย
ปฏิบัติการต่อจากนั้นคือการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเด็กๆ
ทีมแพทย์ได้ดำน้ำเข้าไปตรวจสุขภาพในเบื้องต้น

เพื่อฟื้นฟูสุขภาพของทั้งสิบสามชีวิตให้พร้อมเดินทาง

เจ้าหน้าที่เร่งระดมติดตั้งถังอากาศทุกระยะ ยี่สิบห้า เมตร

ปรากฏว่าช่วงตีหนึ่งของวันที่หกกรกฎาคม

เมื่อจ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซม

ขณะเสร็จภารกิจจากการวางถังอากาศ
สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่แปดกรกฎาคม
หมูป่าคนแรกได้ถูกลำเลียงออกจากถ้ำหลวง
ก่อนส่งตัวไปตรวจร่างกายอย่างละเอียด
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ภารกิจกู้ สิบสาม ชีวิตหมูป่าอาคาเดมี่

รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สิบเจ็ด วัน สี่ ชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาที
ท่ามกลางสายตาการจับจ้องเอาใจช่วยจากชาวโลก
เพียงเท่านั้นประชาชนจำนวนไม่น้อย
เกาะติดภารกิจการค้นหา

คำพูดสร้างความฮึกเหิมของหน่วยซิล
ติดอันดับต้นของแฮชแท็กในโลกออนไลน์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน